พาไปหาอะไรกินกันหน่อยเริ่มกันที่น้ำดื่มเครื่องดื่มอร่อยอร่อยแล้วที่สำคัญได้เครื่องดื่มมาเขาบอกว่าจะมีโชคมีลาภด้วย กับร้านร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามในช่วง ตลอด กิน อุ้ย ตลอดกิ น
พากันไปคุณผู้ชมฮะที่ร้านแห่งนี้ชื่อว่าร้านมูเตลู คอฟฟี่ โอ้โ ห แค่ฟังชื่อร้านก็น่าจะรู้แล้วร้านนี้น่าจะขายเรื่องโชคลาภด้วย
นี่เขามีแนะนำนะมะพร้าวนมสดสักคืน น่ากินอยู่นะ
เออลองดูร้านนี้อยู่แถวเลขที่สามสามหกริมถนน
สายบางแพรสมุทรสงครามหมู่สี่ตำบลท่านัดอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดสมุทรสงคราม
ร้านนี้เป็นร้านน้ำชื่อดังในพื้นที่เลยนะเขาบอกว่ามีโอกาสต้องลองแวะเวียนไปซื้อมาดูดกินกัน
แล้วเมื่อซื้อมา เอกลักษณ์ของเขาคืออะไรเขาบอกว่าจะมีทูบเสี่ยงทาย
แปลว่าเรากินได้ อ่าเคี้ยวได้อมได้กินได้
โอ้โหคุณผู้ชมฮะไปฟังไอเดียของเจ้าของร้านกันหน่อยเขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยนะฮะมีความเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
แล้วก็ตั้งชื่อร้านมาแบบนี้แล้วก็มีคอนเซ็ปต์ในการเสิร์ฟน้ำดื่มเครื่องดื่มแบบนี้
เพื่อเป็นการสร้างเอกลักษณ์ไงแล้วเขาบอกว่าทูบเนี่ยนะฮะที่ผมบอกว่าทำมาจากน้ำตาลเนี่ย
เขาให้เรียกว่าทูบน้ำตาลเสี่ยงทาย อ๋อทูบน้ำตาลเสี่ยงทาย
แล้วจะมีอยู่บนเครื่องดื่มทุกแก้วสั่งแบบไหนคุณก็ได้หมดแล้ว
แต่ถามว่าไอ้เลขบนนั้นมันเหมือนกันไหมแล้วแต่นะไม่เหมือนกันนะ
แล้วคือแม่ค้าจะเป็นคนทำให้เราเหรอ เออมันถึงเป็นทูบน้ำตาลเสี่ยงทายไงล่ะครับ
เผื่อว่าใครที่ชอบโชคลาภนะก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบก็ว่ากันไป
มันหนุบหนับไง หอมมะพร้าวอย่างเดียวไม่พอ น่าทาน
ค่ะยังได้เคี้ยวหนุ่มหนับอารมณ์เหมือนกิน ชาไข่มุก
ถูกต้อง แต่นี่เป็นแบบสาคูไทย เออ เล็กๆหน่อยเนาะ
พรุ่งนี้ วันนี้ต้องขายดีแล้ว พรุ่งนี้เทน้ำเทท่าเลย เอาไปจะเทน้ำเทท่า ค่ะ โอ้โห โอ้โหอ้าวเททิ้งทำไมอะ
ก็ยินดีด้วยที่ขายดีแต่ถ้าใครอยากจะไปลองเมนูนี้
กับร้านร้านนี้ร้านมูเตลูคอฟฟี่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
แวะเวียนกันไปนะเผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่คุณจะไปขอโชคขอลาบกันนะคะ